ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นบนถนนผู้ชายคนนี้หักหลบกระทันหันเลย

ฮะ
โอ้โห มาไงเนี่ย

โอ้ปล่อยลูกปล่อยหลานมาเดินอยู่กลางถนนได้ไงเนี่ย
ผมไม่ได้กลัวผีเลยนะกลัวว่าตอนหักหลบจะมีรถสวนมาดิ โอ้ ไหน

คือพี่เขาก็ผีอะไรจะมากลางวันแสกเขาก็คิดแบบนั้น
พอหันดูชัดเจนแล้วเด็กสามขวบขวัญ

เจ้าของคลิปบอกว่าตอนแรกนึกว่าผี

ดีนะหักหลบทันแล้วรถใหญ่

ทำไมอะทำไมเขาหักหลบแล้วไปทัวร์ลงอะไรอะ
เขาบอกทำไมไม่ลงไปช่วยเอาฟังเขาก่อน
เนี่ยบางทีเราต้องฟังให้รอบด้าน
เจ้าของคลิปชี้แจงบอกว่าพอเขาขับผ่านไปแล้ว
เขามองกระจกมองหลังเห็นผู้ปกครองของเด็ก
วิ่งตามมาอุ้มน้องกลับไปในที่ปลอดภัยแล้วไง
เออถ้าไม่มีใครลงมาอุ้มนี่แหละเขานี่แหละจะลงไป
ไม่ได้ช่วยอย่างเดียวจะไปต่อว่าผู้ปกครองด้วย
ว่าทำไมถึงปล่อยให้เด็กมาอยู่กลางถนนแบบนี้
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะต่อเนื่องกับดอมเลย
เตือนแบบเดียวกันเลยบ้านอยู่ติดถนน
หรือว่ามีเด็กนะครับแล้วก็ไม่ไกลถนนเท่าไหร่เนี่ย

เวลามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้ว ภาพ ข่าวเนี่ยมัน วันนี้เรา รายงาน
วันเว้นวันเลยนะ เออ
ดูเลยนะแล้วก็ไม่อยากอ่านเลยค่ะ
อย่าดูข่าวแบบนี้แล้วให้มันผ่านไปนะ
อย่าให้มันผ่านไปดูข่าวแล้วย้อนดูตัวแล้วเอาไปป้องกัน
ถ้าใครที่ไม่ได้ดูอะคนที่ดูข่าวอยู่ก็บอก
ลูกบอกหลานบอกคนในครอบครัวให้ระวังหน่อย